มาดูเหตุการณ์นักเรียนนักเลงตีกันอีกแล้วนะคะ
เกิดขึ้นหลังเลิกเรียนเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมฝ่ายหนึ่งขาสั้นฝ่ายหนึ่งขายาวนะคะ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยกันสองคนนะคะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าซ้ำ เฮ้ยพอ ยัง พี่พี่พอแล้วพี่ เฮ้ยมันอย่าซ้ำมันทำไม
นั่นแหละค่ะเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปนี้มาพยายามห้าม
อย่าซ้ำอย่าซ้ำคือเขาลงไปนอนกับพื้นแล้วยังซ้ำอะ
แล้วคนที่นอนกับพื้นนั่นแหละค่ะหนึ่งในสองที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

แล้วตำรวจเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาระงับเหตุนะคะคือหลังเลิกเรียนไง
ตำรวจเขาก็คอยอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร
เข้ามาระงับเหตุสุดท้ายทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันหนีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดลบบุรีบนถนนนาราย
ขาออกตัวเมืองลบบุรีค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะสาหัสสองรายนะคะนอนจมกองเลือดค่ะ
คนหนึ่งอายุสิบแปดคนหนึ่งอายุสิบเก้า
ต่อมาตำรวจสามารถควบคุมตัวทั้งสองฝ่ายได้ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็ต้องนำตัวทั้งหมดมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
โอ้โหยังขาสั้นกันอยู่เลยนะ